มาดูวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารที่
เป็นอาหารเป็นแนวชาบูชาบูหรือว่า
แนวปิ้งย่างนะครับซึ่งวันนี้มีร้าน
มาแนะนำคุณผู้ชมแต่ว่าร้านนี้เขามีจุดพิเศษ
ให้กับลูกค้าครับแล้วก็ยังสามารถสร้างความ
บันเทิงให้กับลูกค้าได้นะครับซึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือว่า
เป็นการสร้างความสนุกสนานความตื่นเต้นให้กับลูกค้าที่เข้าไป
รับประทานอาหารนะครับวันนี้คุณจดารัฐโภคาธนวัฒน์จะพาผู้ชมไปชมความน่ารัก
แล้วก็ไปดูความพิเศษของหุ่นยนต์ตัวนี้ที่ร้านฮาจิเมะโรบอทพร้อมกันครับ
หุ่นยนต์นักรบสมุไรญี่ปุ่นที่กำลังยกไม้ยกมือ
ยักย้ายสายสะโพกเต้นประกอบเพลงอยู่นี้ ชื่อว่าน้องโชกุนค่ะ
เป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ประจำร้านฮาจิเมะโรบอทที่นอกจากจะเป็น
แดนเซอร์เต้นประกอบเพลงน่ารักน่ารักได้แล้ว
อีกหนึ่งหน้าที่สำคัญคือการเสิร์ฟอาหารให้แก่บรรดาลูกค้า
แวะเวียนมาอุดหนุนเมนูบุฟเฟ่ที่ร้านฮาจิเมะโรบอตค่ะ
กลุ่ม Summit ของเราอะค่ะ โดยปกติแล้วมีหุ่นยนต์มากกว่า หนึ่งพัน ตัวอยู่แล้ว
เราจึงได้นำความความคิดตรงนี้ค่ะมาพัฒนาใช้หุ่นยนต์ในการเสิร์ฟอาหาร
เพราะร้านเราเนี่ยค่ะเป็นร้านแรกแล้วก็ร้านเดียว
ตามชื่อร้านของเราร้านของเราชื่อฮาจิเมะ
ค่ะ เพราะว่าร้านของเราเป็นร้านร้านเดียวแล้วก็ร้านแรกในเอเชียแปซิฟิก
ที่นำหุ่นยนต์เข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารค่ะ
โชกุลจะคอยเสิร์ฟอาหารตามรายการที่ลูกค้าสั่งตลอดทั้งวัน
โดยจะนำถาดที่ใส่บล็อกบรรจุอาหาร
มาวางไว้ที่วางถาดด้านข้างโต๊ะ

กระจกกั้นระหว่างที่วางถาดและโต๊ะจะปิดอัตโนมัติค่ะ
เพื่อป้องกันอันตรายกรณีมีคนเผลอยื่นมือเข้าไป
ระหว่างหุ่นยนต์กำลังเสิร์ฟอาหารค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นการทานแบบชาบูชาบู หรือแบบยากินิคุปิ้งย่าง

แล้วก็จำนวนอาหารที่ต้องการสั่งจากแท็บเล็ตที่ติดตั้งอยู่บนโต๊ะนะคะ

น้องโรบอทก็จะมาเสิร์ฟอาหารให้เราถึงที่เลยค่ะ
ซึ่งเมนูแนะนำคือสันคอหมูดำ

และยังมีน้ำซุปให้เลือกถึงสามแบบ
น้ำดำสไตล์ญี่ปุ่นสำหรับคนชอบรสหวานกลม

หรือใครที่ชอบแบบแซ่บก็มีน้ำต้มยำให้เลือกค่ะ
เมนูนี้ราคาคนละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท
ส่วนใครที่ชื่นชอบการทานเนื้อวัว
มีเนื้อนำเข้าจากต่างประเทศหลากหลายให้เลือก

แกะและเนื้อวัวริปอายจากออสเตรเลีย
แต่ที่สายทานเนื้อวัวไม่ควรพลาด

จิ้มซอสบาร์บีคิวหน่อย อร่อยฟินสุดๆค่ะ
หรือใครที่ชอบทานแบบจุ่มชีสเยิ้มก็สามารถสั่งได้ไม่อั้นนะคะ
สำหรับบุฟเฟ่ยากินิคุราคาคนละ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
แนะนำว่าคือถ้ามาที่ร้านต้องอยากให้มารับประทาน
ว่าเนื้อของเราจะมีความพิเศษที่จะเหนียวนุ่มเป็นพิเศษเลย
เพราะว่าเคล็ดลับของเราจะสไลด์เนื้อให้บางเลยค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มที่เอาไว้ทานกับปิ้งย่างก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับซอสบาร์บีคิวค่ะ
นอกจากนี้ทางร้านยังมีบุฟเฟ่เทปัญญากิไว้คอยบริการ
สำหรับคนชอบทานอาหารผัดบนกระทะเหล็กร้อนสไตล์ญี่ปุ่น
สามารถสั่งได้ทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูและเมนูอาหารทะเล
ราคาคนละ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท
ใครอยากลองมาทานบุฟเฟ่หลากหลายสไตล์
ช่วงนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่มากันหลายคนค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของทางร้านเราได้เข้าร่วมกับธนาคารกรุงเทพนะคะ
เมื่อท่านเข้ามารับประทานภายในร้านไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ใดๆก็ตามนะคะ
เมื่อท่านชำระด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพครบสี่ท่านท่านจ่ายแค่สามท่านเท่านั้นค่ะ
พูดง่ายๆคือมา สี่ จ่าย สาม ท่านได้สิทธิพิเศษในการชำระด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพค่ะ
เราจะใช้โปรนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยานะคะ จนถึงปีหน้าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาเลยค่ะ
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่มค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน